ผู้เข้าอบรมหลักสูตรผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด
มีการจัดเวทีเสวนาสาธารณะเรื่องการเปลี่ยนแปลงในยุคเทคโนโลยีดิจิทัลและความยั่งยืน
ในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย
และมีการนำเสนอแผนยุทธศาสตร์กระบวนการยุติธรรม
โดยมีนายโชติวัฒน์เหลืองประเสริฐประธานสารดีกาเป็นประธานในพิธี
และนายสุเทพรุ่งวิทยานันท์ประธานผู้เข้ารับการอบรมกล่าวรายงาน
ในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงในยุคเทคโนโลยีดิจิทัล
และความยั่งยืนในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย
และในช่วงสุดท้ายเป็นการนำเสนอแผนยุทธศาสตร์
และกระบวนการยุติธรรมของผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรผู้บริหาร
กระบวนการยุติธรรมระดับสูงรุ่นที่ยี่สิบเจ็ด
ทั้งนี้เพื่อเป็นการฝึกกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ
และมีการวางแผนและบริหารจัดการโดยการปฏิบัติจริง
จากการสัมมนาครั้งนี้